ที่ต้องบอกว่าเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอีกแล้ว
ใช่ค่ะเป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวนอเวย์ค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจพงัน
ก็เหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เกิดขึ้นในท้องที่สพเกาะพงันจังหวัดสุราชธานีนะครับ
เหตุการณ์นี้มีนักท่องเที่ยวหญิงชาวนอเวย์คนหนึ่งอายุยี่สิบหกปีเนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่า มีคืนนึงเขากระเป๋าตังค์หาย
ก็พยายามหานะครับปรากฏว่าไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
โอ้โหทำตัวเป็นพลเมืองดีมาก

หาไปหามาทำร้ายร่างกายแล้วก็ข่มขืนเขานะครับ

ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนเกาะพงันอำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราชธานีนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองของวันที่สิบสองพฤษภาคม
วันนี้พลตำรวจรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานี

เพื่อไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้
เมื่อไปกับชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปดูแล้วนะครับ

คนนี้นะครับเธอเล่าว่าคืนเกิดเหตุ
จากไปเที่ยวปาร์ตี้ฮาฟมูลในพื้นที่ หมู่สามตำบลบ้านใต้อำเภอ
เกาะพงัน แล้วมาถึงที่พัก ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลเกาะ
งันปรากฏว่าพอมาถึงที่พักเนี่ยกระเป๋าเงินหายจากคำให้
การของนักท่องเที่ยวสาวนะฮะเราทำกราฟิกจำลองเหตุการณ์แบบ
นี้นะครับพอรู้ว่ากระเป๋าเงินหายนะครับ นักท่องเที่ยวคนนี้
บอกว่าเธอก็เลยออกจากที่พักเพื่อที่จะไปหากระเป๋าเงินก็ไป
กับเพื่อนผู้ชายชาวต่างชาติอีกคนนึงนะฮะไปด้วยกันแต่หา
ยังไงก็ไม่เจอครับทีนี้มันดึกแล้วเพื่อนผู้ชายชาวต่าง
ชาติก็ขอตัวกลับที่พักก่อน แต่ว่าเธอยังคงหากระเป๋าสตางค์
ต่อนะครับก็เดินไปตามทางเท้าบนถนนที่จะมุ่งหน้าสู่ชาย
หาดตั้งใจว่าจะย้อนกลับไปถึงจุดงานปาร์ตี้ เพราะว่ากลับมา ค่ะ
จากปาร์ตี้ ระหว่างนี้ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งเธอ
บอกว่าก็ไม่ทราบสัญชาติแน่ชัดรูปร่างสันทัศน์ผมสั้นสี
ดำผิวสีดำแดง สวมใส่เสื้อผ้าสีดำขี่จักรยานยนต์มาเธอ
ก็จำรุ่นกับทะเบียนไม่ได้แล้วก็สอบถามนะแล้วก็ทำท่าทาง
เหมือนพลเมืองดีบอกว่าเดี๋ยวจะพาขี่รถไปหากระเป๋าเงินก็
แล้วกัน จนกระทั่งผู้ชายคนนี้ขี่รถไปถึงถนนลูกรังเธอ
บอกว่าเธอก็เลยทักเลยบอกว่ามันไม่ใช่มันผิดทางบอกให้หยุด
รถ แต่ผู้ชายคนนี้ไม่หยุดฮะ เธอตัดสินใจกระโดดลงจากรถ
ผู้ชายคนนี้ก็จอดรถลงมาแล้วก็คว้าตัวเธอไว้แล้วผลักเธอ
ล้มลงที่ป่าย่าข้างถนน จากนั้นใช้แขนมาค้ำคอเธอไว้ แล้ว
ใช้มือถอดกางเกงถอดกางเกงของเธอลงไปถึงกึ่งกลางหน้าขา
เธอก็พยายามดิ้นรนต่อสู้ร้องขอความช่วยเหลือแต่ว่ามันมืด
แล้วไม่มีใครแถวนั้นฮะก่อนที่คนร้ายจะชกเข้าที่หน้าท้องเธอ
ครั้งแล้วก็ลงมือข่มขืนเธอ หลังจากที่ข่มขืนเสร็จนะ
ครับท่านผู้ชมครับ เธอก็ บอกว่าคนร้ายเนี่ยยังได้ต่อยเข้าที่
หน้าท้องของเธออีกครั้งหนึ่งนะฮะก่อนจะรีบขี่จักรยานยนต์หลบ
หนีไปนะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวสาวชาวนอเวย์คนนี้เธอก็วิ่ง
กลับมาที่ที่พัก เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เพื่อนฟัง แล้วก็ไป
แจ้งความที่สพเกาะพงันนะฮะ อืมเนี่ยค่ะตัวผู้เสียหายบอกว่าระหว่าง
สู้กันกับคนร้ายเนี่ยนะคะล็อกเก็ตสีน้ำเงินของเธอ
จิลสดือสีชมพูเวลาเจาะสดือใส่เหมือนต่างหู
ค่ะที่สดือแล้วก็เล็บปลอมของเธอหลุดหายไปคาดว่าน่าจะ
ตกในที่เกิดเหตุตำรวจก็เลยไปตรวจค้นที่เกิดเหตุ
ก็จะได้พิสูจน์ทราบด้วยแหละว่าตรงนี้เป็นจุดเกิดเหตุจริงหรือเปล่า
แล้วก็ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ทางพันธุ์ตำรวจเอกสถิตคงเนียมผู้กำกับการสภเกาะพงัน
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจโทวิทยาพิทักษ์รองผู้กำกับสืบสวน
ภูทรจังหวัดสุราธานีชุดสืบสวนเกาะพงัน
ก็ไปตรวจสอบร้านซ่อมรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่ง
ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุค่ะเพราะว่า
มีภาพรถจักรยานยนต์พร้อมกับชายต้องสงสัยขี่รถจักรยานยนต์
มาคุยกับผู้เสียหายแล้วก็เชิญตัวชายคนนี้มาสอบปากคำ
รถจักรยานยนต์เอาไว้ตรวจสอบ
ตรวจดีเอ็นเอจากชายต้องสงสัยด้วยนะคะ
แล้วก็ล่าสุดได้มีการขออนุมัติศาล
จังหวัดเกาะสมุยออกหมายจับนะคะ
หมายจับนายเรวัตหานสุวรรณอายุสามสิบสามปี
เป็นชาวอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
คนนี้มีอาชีพรับจ้างข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็น
ประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ออกหมายจับแล้วนะคะแล้วก็คนที่ถูกออกหมายจับเนี่ย
จากการตรวจสอบเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำเกาะสมุยคดียาเสพติด
พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองสองวัน
ไปก่อเหตุตอนตีสองสิบสองพฤษภาแต่ตำรวจก็ควบคุมตัวได้แล้วนะครับ
แล้วก็ได้แจ้งรายงานเรื่องนี้ไปยังสถานเอกอัครราชทูตนอเวย์ประจำประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
เกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นนะฮะโอ้โหนะแม่มันลงมือก่อเหตุแบบ โอ้ แย่จริง